พอดีอยากสอบถามนิดหน่อย อยู่กี่องค์ครับ
เสีย อ๋อครับ

หลวงพ่อ อ๋อ ครับครับ

ครับครับ

ลอง อืม ครับ

ที่

แล้วทำไมมาอยู่นี่